มาดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญอีกที่หนึ่งนะคะ
เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะในเขตประเวศนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีความเครียดจากปัญหาครอบครัวนะคะ
คาดว่ามาจากการที่ต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่มีอยู่ถึงสองคน
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจนะคะ จบชีวิตนะคะ
ผู้ป่วยติดเตียงสองคนในบ้านซึ่งเป็นพี่สาวกับหลานชายตัวเอง
แล้วก็ตามมาด้วยการตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองตายตามนะคะ
แต่ว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะเป็นคดีสะเทือนขวัญค่ะ
ในบ้านทาวน์เฮาส์นะคะสองชั้นที่เขตประเวศกรุงเทพมหานครเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปที่บ้านหลังนี้พบศพนางจันทนีตันตระกูลนะคะอายุแปดสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตบนเตียงมีผ้าปิดหน้าเอาไว้ตรงพื้นเนี่ยก็เจออีกศพนึงนะคะ
ปาดที่คอด้านซ้ายแล้วก็มีเตียงที่เปื้อนเลือด
มีมีดทำครัวอีกหนึ่งเล่มคัตเตอร์อีกหนึ่งเล่ม
ตรงพื้นบ้านก็มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเดินไปเดินมาเต็มพื้นที่โถงค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายประจงนะคะอายุหกสิบห้าปี
ก็บาดเจ็บด้วยนะคะมีรอยกรีดข้อมือและข้อเท้า
อาการสาหัสตอนตำรวจไปถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ในที่เกิดเหตุเนี่ยยังพบจดหมาย
ซึ่งมีใจความระบุว่าที่ทำแบบนี้เพราะไม่เห็นทางออก
และเบื่อหน่ายที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยค่ะจดหมายฉบับนี้นะคะ
ก็ตรวจสอบจากพยานทราบว่าผู้ตายสองคนเนี่ย
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นพี่สาวกับหลานชายของนายประจง
คนที่ก่อเหตุซึ่งก็เป็นคนที่มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยทั้งสองคนนี้
พี่ชายของนายประจงเนี่ยปกติจะอยู่บ้านหลังนี้
แต่วันนั้นเนี่ยออกไปทำธุระเขากลับมาอีกทีพบว่าน้องชาย
ฆ่าคนทั้งคู่ตายแล้วแล้วก็พยายามจะกรีดแขนตัวเองนะคะ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะซึ่งเป็นภาพตอนที่พี่ชายเนี่ย
กลับเข้ามาในบ้านเขาออกไปธุระแล้วก็กลับมา
ตอนกลับเข้ามาพบว่าคนในบ้านถูกฆ่าตาย
ก็เลยรีบออกไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยนะคะ
เพราะว่าน้องชายเองก็อยู่ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัส
ในกล้องนี้เราจะเห็นว่าเพื่อนบ้านวิ่งออกมานะคะ ครับ
เป็นจังหวะที่รถพยาบาลมาถึงพอดีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าพี่ชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยมาเล่านะคะบอกว่าน้องเขาเนี่ย
คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเคยบ่นบอกอยากจะฆ่าพี่สาวกับหลานชาย

แล้วจะฆ่าตัวตายตามเพราะเครียดที่ต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ซึ่งพี่ชายก็บอกว่าห้ามปรามไปแต่ว่า
ก็นี่แหละค่ะมาเกิดเหตุซะก่อน
ตอนนี้ตัวพี่ชายก็ต้องย้ายไปพักอาศัยอยู่กับบ้านญาติค่ะ
พี่ชายเขาบอกว่าน้องชายเขาเคยพูดว่า
จะฆ่าให้ตายให้หมดจะได้คนอื่นไม่ต้องเหนื่อย
แล้วเขาก็จะฆ่าตัวตายตาม

แล้วก็พี่ชายเขาบอกว่าอย่าทำนะ
เขาไม่ให้น้องชายเขาทำบอกอย่าทำนะอะไรอย่างนี้
นี่แหละค่ะก็สะเทือนขวัญกลางเมืองเลยนะคะ
นายประจงตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สนบางนา
อมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าพี่สาวกับหลานชายเอง
สาเหตุมาจากความเครียดสะสม
เพราะว่าต้องดูแลคนป่วยมานานหลายปีนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งพี่ชายก็ยื่นประกันตัวน้องชายออกไปแล้วในตอนนี้นะคะ
ญาติตอนนี้ติดต่อรับศพของนางจันทนีกับนายกมล
บำเพ็ญกุศลที่วัดมหาบุตรที่เขตอ่อนนุชค่ะ